เด็กทุกคนควรหมั่นศึกษาหาความรู้ และประพฤติตนเป็นคนดีมีระเบียบวินัย
เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะช่วยให้แต่ละคนประสบความสุขความ
เจริญและความสำเร็จในชีวิตได้ในวันข้างหน้า พระราโชวาท

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษา
และทรงทุ่มเทปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการศึกษามาอย่างยาวนาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพระราชทานโอกาสทางการศึกษา

เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีพระราชดำริให้จัดตั้ง
มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมาร หรือ มทส.
เพื่อสร้างโอกาสแก่นักเรียนยากไร้ทั่วประเทศ
ที่เรียนดีมีความประพฤติดีให้ได้รับการศึกษาที่มั่นคงต่อเนื่อง
ทรงยกระดับคุณภาพการดำเนินงาน
ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์
ทรงสืบสานโครงการกองทุนการศึกษาสู่ชุมชน
ที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงริเริ่มไว้
และทรงส่งเสริมโครงการเครือข่ายขับเคลื่อนคุณธรรมโรงเรียน
เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีของบ้านเมือง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงให้เห็นชัดเจนว่า
การศึกษาคือรากฐานอันสำคัญยิ่ง
ในการสร้างพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
ให้เจริญมั่นคง